คุณผู้ชมช่วงนี้พามาดึงสตินักช็อปกันหน่อย

เห็นคำว่าเซลล์นี่พุ่งตัวเข้าหาตัวไปนะฮะ

รณรงค์ในการดึงสตินักช็อปจากแคมเปญ
คิดก่อนควักชะงักก่อนเปย์ฮะ
โดยนำสินค้าออกมาจำหน่ายจริง
แต่ว่าชื่อรุ่นกลับมีคำแบบโดน
เป็นการยับยั้งใจก่อนคุณจะซื้อก่อนคุณจะช็อปนั่นเอง

生，欢迎来到 Hi Shop，我们一起波贝好为您服务。 Hi.
ช็อปของเราจะทำให้คุณได้ประสบการณ์แปลกใหม่
ในการช้อปปิ้งที่กระเป๋าเงินของคุณ

สินค้าของเราทุกชิ้นได้รับการตรวจสอบแล้วว่า
ปลอดภัยต่อเงินในบัญชีของคุณอย่างแน่นอน
ที่ต้องการทำให้ชีวิตทางการเงินของคนไทยดีขึ้น
และกำลังเป็นที่สนใจในโลกออนไลน์
มีเพจต่างกล่าวถึงเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะวลีเด็ดและสไตล์การนำเสนอ
ให้คิดก่อนควักชะงักก่อนเปย์
ล่าสุดธนาคารกรุงไทยได้ฉีกไอเดียการรณรงค์
ซึ่งมีสินค้าที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ
เช่นลิปสติกจะถูกสกรีนกำกับว่า

รองเท้าผ้าใบกำกับไว้ว่าใส่จริงเหรอ
หรือกระเป๋าก็กำกับไว้ว่าจะซื้อจริงอะ
เพื่อดึงสติให้ทุกคนได้คิดก่อนตัดสินใจซื้อ
โดยนักช็อปที่เข้ามาจะพบกับพนักงานขาย

เพราะไม่ขายของแต่เน้นให้สติก่อนช็อป

ก็ตอนแรกที่เห็นก็คือเป็นคนชอบซื้อลิปสติกอยู่แล้ว
แล้วก็คิดว่าจะซื้ออะไรอย่างนี้ค่ะ

ด้วยแบบแบรนด์เทคเจอร์มันก็ต่างกัน

เออเฉดสีนี้เออจริงเราก็มีแล้ว

ไม่ได้รับคำแนะนำเรื่องการใช้เงิน
ให้มีสติในการใช้จ่ายมากขึ้น
เห็นชื่อแล้วก็เอ๊ะคืออะไร ใช่ค่ะ ก็เหมือนคอยคอยช่วยช่วยดึงจริง ๆ เหมือนมันมันดึงสติเราอะถ้ามีแคมเปญนี้ค่ะ ใช่ พฤติกรรมของเราก็จะเปลี่ยนไป เมื่อเห็นสินค้าพวกนี้แล้วของที่เรามีอยู่แล้วมันก็จะมันก็ไม่อยากซื้อแล้ว หลังได้รับคำแนะนำดีๆให้ใช้เงิน

คิดได้มากขึ้น และจะยึดแนวคิดนี้

นอกจากนี้ธนาคารกรุงไทยยังมีกิจกรรม

มาช่วยกันตั้งชื่อรุ่นชื่อใหม่ของสินค้า
ทั้ง หก ชนิด จากร้านให้สติช็อป

จากร้านให้สติช็อปจำนวน ยี่สิบห้า รางวัล

ร่วมแชร์ไอเดียจากกิจกรรมตั้งชื่อรุ่น

คิดก่อนควักชะงักก่อนเปย์
กิจกรรมได้ถึงวันที่ สิบ สิงหาคมนี้
ประกาศผลวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม